แจ้งข่าวค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟนละคร
ของป้าเขียดนภาพรนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะนึกหน้าไม่ออกแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูภาพ
ฉันว่าต้องรู้จักแน่นอนนะคะนี่ค่ะ
ดารานักแสดงท่านนี้ก็อยู่กับเรามานะคะ

เขียดนภาพรตอนนี้ป่วยหลายโรคเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เล่นละครไม่ได้ นะคะเส้นเลือดในสมองตีบล่าสุดก็พูดไม่ได้ อืม
เขียดก็มักจะเป็นแม่บ้านเล่นละครเป็นแม่บ้านเป็นแม่นมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หลายท่านหรือบางทีละครจากจากวงวงท่านก็เล่น เนี่ยค่ะตอนนี้ป่วยด้วยโรคชรานะคะ ใช่
เนี่ยค่ะมีผลงานการละครกว่าร้อยเรื่องนะคะมีโรคเป็นตอนนี้ป่วยเป็นโรคชรา
แล้วก็มีหลายโรครุมร้าวเลยทำงานไม่ได้ก็ต้องกลับไปพักฟื้นที่บ้าน
ที่จังหวัดปราจินบุรีคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะทราบข่าวล่าสุด
ก็ไปเยี่ยมถึงบ้านเลยค่ะแล้วเขาบอกตอนเจอกันเนี่ยนะคะ
โอบกอดกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันผ่านทางลูกชายของป้าเขียด
เพราะว่าป้าเขียดพูดไม่ได้ตอนนี้คือเส้นเลือดในสมองตีบนะคะ
ได้แต่พยักหน้ารับรู้นะคะ
คืออาการเส้นเลือดในสมองตีบเพิ่งเป็นเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่าน
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ

อยากให้มีคนดูแลใกล้ชิดแล้วก็อยากให้กำลังใจป้าเขียด
อยากให้กลับมาพูดได้เหมือนเดิมค่ะ
ในวงการบ้านเราเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปว่าเอ้ย
ดารารวยเคยทำงานมาหลายปีเงินเก็บอะไรไปไหนหมด
ผมก็จะไม่คิดผมก็ถามสงสัยเหมือนกัน
ป้าเขียดเนี่ยโอ้โหผมแกเล่นหนังมาตั้งแต่
ผมยังไม่เข้าวงการผมเข้าวงการมานี้สามสิบเจ็ดปี

อะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับ
ก็ฝากกำลังใจให้กับป้าเขียดนะครับ
ขอส่งให้คุณป้าเนี่ยกลับมาให้มี
เขาเรียกว่าพูดได้เหมือนเดิมนะครับ
จะทำงานได้หรือไม่ได้นั้นก็ขอให้ได้พูดได้นะครับ
ส่งกำลังใจให้ป้าเขียดเยอะเลยนะคะ

ครับจำบทละครที่ท่านเล่นได้เลย นะฮะ อืมค่ะ